มาติดตามข่าวกันต่อคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย

ถูกต้องค่ะผู้ชายคนนี้เขางงเลยขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่ดี
ก็มีคนนึงมาดักหน้าแล้วหลังจากนั้นก็มีการชวนเพื่อนมาอีกคนนึงด้วย
ทำร้ายเขาด้วยอาวุธปืนถามว่าเอาปืนยิงเหรอ
ยังไม่ได้ยิงค่ะเอาปืนทุบหัวแต่ว่ายิงปืนขึ้นฟ้า ครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมถึงต้องทำขนาดนี้
ดูสิเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชุมชนบ้านนางล่า
ตรงสามแยกถนนเสน่ห์เจริญที่เขตเทศบาลเมืองพัทธลุงตอนค่ำของเมื่อวานนะคะ
นี่ตำรวจไปถึงแล้วไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
คนเจ็บเนี่ยนะคือคุณทรงพลแท่นสงฆ์อายุสามสิบห้าปี
เขาโดนทำร้ายด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามม.
แล้วตอนที่ตำรวจไปถึงเขาก็เอารอยฟกช้ำต่างให้ตำรวจดู
คุณตำรวจดูที่หัวผมสิดูตามเนื้อตามตัวสิ
นอกจากนี้เนี่ยไปเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งปลอก

ตัวคนเจ็บนายทรงพลเนี่ยเขาเล่าให้กับนักข่าวฟัง
บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุผมขี่รถมอเตอร์ไซค์จะกลับบ้าน
พอมาถึงตรงนี้ก็มีผู้ชายคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์มาดัก

หลังจากนั้นนะเขาตามเพื่อนอีกคนนึงมาก็รวมเป็นสองคน
แล้วทั้งสองคนเอาปืนมาทุบหัวผมมาทำร้ายร่างกายผม
แล้วเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่พื้นเนี่ย
อันนี้คือกระสุนจากที่เขายิงปืนขู่ขึ้นฟ้า
หลังจากนั้นสองคนนะเขาหนีไป
ตัวของคุณทรงพลเองเนี่ยเขาก็บอกว่า
รีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น
แล้วก็รีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
ถามว่าคุณทรงพลรู้จักไหมกับสองคนที่มาทำร้าย
คุณทรงพลพยักหน้าบอกว่ารู้จัก
แล้วก็คิดว่าปมรอบนี้ที่ผมโดนแบบนี้

เขาคงคิดว่าผมไปยุ่งกับแฟนสาวของฝั่งนั้นมั้ง

ก็นำตัวนายทรงพลไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็สั่งให้ชุดสืบไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามตัวคนร้ายทั้งสองคนมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ